รองเลขาธิการกศธชรองก่อกิจบอกว่า

กศธชก็ต้องมีการจัดห้องจัดหับให้เหมือนเดิม

แต่ว่าแต่ละค่ายเขาก็เตรียมพร้อมเตรียมตัวในการเดินหน้าต่อไป
เป็นพาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ

อ้างตัดสินใจรอบครอบดูความเสี่ยง
ยันมูลค่าสูงเกินความเหมาะสม
เอาไปพัฒนาเครือข่ายบริการดีกว่า
ใช่การประมูลครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการหักปากกาเซียนเลย

แต่ปรากฏว่าการประมูลมาลาทอน ห้า วัน สี่ คืนรวมกว่า แปดสิบแปด ชั่วโมง
สิ้นสุดเช้าตรู่ สิบเก้า ธันวาคม
หลังจากที่เคาะราคารอบสุดท้ายเลขสวยด้วยรอบที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ
ใช่ครับในเวลาศูนย์นาฬิกาสิบห้านาทีเที่ยงคืนสิบห้าเข้าสู่เช้าวันที่สิบเก้านี่แหละครับ
แล้วก็การประมูลครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นการประมูลยาวนานมาราทอนมาก
และทำลายสถิติโลกเรื่องของเวลาในการประมูลด้วย
และตอนนี้ทุกค่ายส่งข้อความขอบคุณทุกกำลังใจหลังจากที่การประมูลเสร็จสิ้น

จัดมาแบบนี้แล้วบอกเหมือนปาร์ตี้จบด้วยนะครับ

พูดคุยกับลูกค้าสอบถามถึงการใช้บริการและให้ความมั่นใจลูกค้าด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม
แต่ผู้บริหารเขาบอกว่าโอ๊ยไม่เป็นไร

เขาเดินหน้าในการให้บริการลูกค้าต่อนะครับ
จำได้ไหมครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
การประมูลจบลงในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม
สรุปว่าคือไม่ได้ทั้งขึ้น หนึ่งพันแปดร้อย และขึ้น เก้าร้อย นะครับ ค่ะ
แล้วก็ใช้เวลาในการประมูลอย่างที่บอกไปนะครับโอ้โห
ชั่วโมงห้าสิบห้านาทีเวลานี้คือไม่รวมหยุดพักการประมูลไง
ถ้ารวมหยุดพักแล้ว ห้า วัน สี่ คืนก็เป็น แปดสิบแปด ชั่วโมง
เพราะหยุดพักกันตอนเช้าหยุดกันหกโมงถึงเก้าโมงเช้านะครับ
ในการพบปะพนักงานและลูกค้าครั้งนี้

ผลการประมูลไม่ได้ส่งผลกระทบต่อธุรกิจ
และขอให้ลูกค้ามั่นใจถึงคุณภาพที่ให้บริการ

Have a strong position, and we're going to continue to roll out uh, the eighteen hundred four G aggressively uh, in Thailand uh, and also cover entire Thai- Thailand nationwide with four G. ก็นายลัสก็บอกนะครับว่าใช้เงินที่จะนำไปประมูลเนี่ยจะกลับมาลง
ยืนยันถึงความเป็นผู้ให้บริการอันดับหนึ่ง
เพราะว่าการหยุดไม่ได้แปลว่าไม่ได้สู้
พร้อมส่งหนังสือชี้แจงว่า
การตัดสินใจไม่ประมูลคลื่น เก้าร้อย ต่อ
ได้ตัดสินใจอย่างรอบครอบแล้วก็ครอบคลุมแล้วนะคะ
คำนึงถึงแผนการดำเนินธุรกิจความเสี่ยงและโอกาส
มีรายงานด้วยนะคะว่าหลังจบการประมูล
นายสมชัยเลิศสุธิวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร

เพื่อเตรียมแผนรองรับการแข่งขันต่อไปค่ะ
ว่าเราก็มีจำนวนขึ้นความถี่มากเพียงพอแล้ว

เพื่อการส่งมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า
แล้วก็ครอบคลุมกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของประชากร

อันนี้คือค่ายที่พลาดหวังไป
และในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้

โดยนายพิษโพธารามิกประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
จะเป็นผู้แถลงข่าวด้วยตัวเอง
ก็จะเปิดแถลงด้วยเช่นกัน
ใช่นะครับแล้วก็ขั้นตอนหลังจากนี้
กศธชรับรองผลอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วล่ะ
ให้มาชำระค่าบริการงวดแรกวงเงิน แปดพันสี่สิบ ล้านบาท
หรือร้อยละห้าสิบของมูลค่าคลื่นความถี่
มูลค่าขึ้นความถี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบ ล้านบาท
ดังนั้นชำระก่อนครึ่งหนึ่งก็ต้อง แปดพัน กว่าล้านนะฮะ
เพราะบางคนบอกว่าโอ้โหถ้าเขาประมูลแบบ

เขาต้องมาชำระงวดแรกตั้งสามหมื่นกว่าล้านเลยเหรอ?
อันนี้ไม่ใช่ฮะต้องดูนี่ดูค่าประมูลงวดแรกนะครับ
แล้วก็ค่ามูลค่าของคลื่นความถี่จริงนะฮะ
คือ หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบ ล้านบาท
ก็ต้องมาชำระภายใน เก้าสิบ วัน
นับตั้งแต่วันที่บอร์ดกศธชนั้นรับรองผลอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับ
แล้วก็จะยึดถือว่าวันที่มีการมาจ่าย แล้วก็วันที่มีการลงนามรับรองเนี่ย ครับ
จะเป็นวันเริ่มต้นสัญญา และเป็นวันสิ้นสุดสัญญาด้วยเช่นอืม
ผู้ใช้บริการก็ไม่ต้องห่วงกศธชเขายืนยัน
เขาควบคุมราคาไว้อยู่แล้วนะครับสำหรับราคาค่าให้บริการต่างนะครับ